ผ่านมาแล้วครึ่งวันนะคะสำหรับบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอย
ในวันจ่ายเทศกาลศาสตร์จีนปีนี้ค่ะที่เยาวราชปีนี้นะคะ
พ่อค้าแม่ค้าพูดตรงกันเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าบรรยากาศซบเซาที่สุดนะคะ
ในรอบสองปีที่ผ่านมาเนื่องจากลูกค้านั้นกำลังซื้อลดน้อยลงค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยงแบบนี้นะคะบรรยากาศที่ตลาดเก่าเยาวราชยังไม่คึกคักเท่าที่ควรค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการซื้อขายของไหว้ศาสตร์จีนปีนี้ซบเซาที่สุดในรอบสองปี
ยอดขายลดลงส่วนหนึ่งเป็นเพราะลูกค้ากำลังซื้อลดน้อยลง
เศรษฐกิจไม่ดี รวมถึงเป็นเทศกาลที่เล็กกว่าเทศกาลใหญ่ๆอย่างตรุษจีน
ที่คนนิยมซื้อของเส้นไหว้มากกว่า อย่างแม่ค้าที่ขายไก่ต้มมากว่า ยี่สิบ ปีเล่าว่า
เป็นราคาที่ลูกค้าสามารถซื้อได้คล่องจากหมูย่างกิโลกรัมละ สี่ร้อยห้า
สิบ บาท ก็เปลี่ยนเป็นหมูต้มชิ้นละ หก ขีดในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ กำลังซื้อมันน้อยก็เลยต้องปรับเปลี่ยนมาขายหมูต้มหมูต้มมันถูกกว่า แล้วกำลังซื้อมันมันเยอะมากเยอะกว่า ก็โป๊กันไปโป๊กันมา ทำให้เราอยู่ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเลิกกิจ

ส่วนอีกภาพหนึ่งที่สะท้อนถึงกำลังซื้อว่าคนซื้อน้อยลงนะคะ
นั่นก็คือการจราจรบนถนนเยาวราช
จนถึงณขณะนี้นะคะรถก็ยังคงคล่องตัวค่ะ
แม้ว่ากรุงเทพมหานครจะอนุโลมให้พ่อค้าแม่ค้าสามารถขยับร้านออกมาขายบนทางเท้าได้

เพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายขึ้น

จึงต้องรอประเมินอีกครั้งในช่วงเย็นของวันนี้ค่ะ
ช่วงนี้มันก็ติดดิปีที่แล้วนะปีนี้ไม่ติด
เราเชื่อว่ามันเกิดจากอะไรอะคะ มัน

ถ้าเศรษฐกิจดีก็รถติดแล้วป่าจะยาวแล้ว
ขณะที่ร้านขายขนมไหว้จึงจิบไทยในซอยเยาวราชหกเล่าว่า
แม้ราคาต้นทุนของวัตถุดิบนะคะจะสูงขึ้นร้อยละ
ทางร้านก็ไม่ขึ้นราคาสินค้าค่ะ
ซึ่งยอดขายหน้าร้านลดลงเกือบร้อยละยี่
ทำให้ต้องใช้ช่องทางออนไลน์ในการเข้าถึงลูกค้าประจำ
เนื่องจากสภาพสังคมเน้นความสะดวกสบาย
และเป็นการเลี่ยงการจราจรบนท้องถนน
สำหรับราคาอาหารไหว้ของขาวปีนี้นะคะ

เป็ดพะโล้ตัวละ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ บาท
ไก่ไทยหรือว่าไก่บ้านตัวละ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท
ไก่เนื้อ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทค่ะ
ส่วนอาหารทะเลต้นทุนสูงขึ้นประมาณร้อยละสิบ
แต่พ่อค้าแม่ค้าก็ยังคงตึงราคาไว้เท่าเดิมค่ะ
ส่วนขนมเข่งราคาคู่ละ ยี่สิบถึงสามสิบห้า บาทค่ะ
ส่วนหนึ่งที่บรรยากาศวันจ่ายในเทศกาลปีนี้นะคะไม่คึกคักเท่าที่ควรเพราะว่าวันนี้ตรงกับวันจันทร์ค่ะและหลายครอบ
ก็เลือกที่จะเดินทางมาซื้อของไหว้ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ยังหวังว่าในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นของวันนี้
จะมีประชาชนที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนเดินทางมาซื้อของไหว้
เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมในวันพรุ่งนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากถนนเยาวราชค่ะ